เรื่องของการน้อมนำแนวทางพระราชดำรัฐของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็โครงการพระราชดำริมาใช้เพื่อในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน
ซึ่งโรงเรียนพระดาบทนะครับก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เรียนและก็ฝึกอบรมอาชีพ
ซึ่งเป็นโครงการตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา
และผู้ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์และยังไม่มีอาชีพ
ขาดแคลนความรู้พื้นฐานเพียงพอที่จะเข้าศึกษาต่อ
ติดตามเรื่องนี้นะครับได้จากรายงานของไทยรัฐทีวีครับ
มูลนิธิพระดาบทในความอุปถัมภ์ของมูล
นิธิอานันทมหิดล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ
เก้า ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เพื่อประกอบสัมมาอาชีพต่อไป
คำปฏิญาณตนของสิทธิ์พระดาบทก่อนรับประทานอาหารทุกมื้อ
ผ่านกระบวนการปรุงจากศิษย์พระดาบทร่วมรุ่น
จัดเรียงให้เพื่อนอีกหนึ่งร้อยสี่สิบคนได้อิ่มท้อง
เพื่อเติมพลังให้เตรียมตัวฝึกวิชาชีพตลอดทั้งวัน
ทางด้านงานช่างยนต์ช่างไฟฟ้าช่างอิเล็กทรอนิกส์
ช่างซ่อมบำรุงช่างเชื่อมวิชาชีพการเกษตรพอเพียง

ส่วนสิทธิพระดาบทหญิงจะได้รับการเรียนรู้วิชาเคหบริบาล
ทุกคนจะได้รับการสั่งสอนจากครูผู้ชำนาญด้านการช่างต่าง
อดแทรกวิธีการใช้ชีวิตร่วมไปในการเรียนการสอน
เปรียบดังพระดาบทหรือฤษีที่สั่งสอนสิทธิ์
สิทธิ์มีหน้าที่ดูแลครูดูแลสถาบันกับอัครเดชชูจิต
ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนพระดาบท
ศิษย์พระดาบทรุ่นที่สิบเอ็ดได้รับโอกาสครั้งที่สอง
เข้ามาเรียนรู้งานวิชาชีพช่างเพื่ออยากเลี้ยงชีพตัวเอง
แต่หลังจากเข้ามาอยู่ที่โรงเรียนพระดาบทหนึ่งปี
ได้รับทุนหลวงเพื่อศึกษาต่อจนจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
ระหว่างเรียนได้นำความรู้จากมหาวิทยาลัยกลับมาสอนสิทธิพระดาบทรุ่นน้อง
เมื่อเรียนจบได้เข้ามาช่วยเหลือโรงเรียนในยุควิกฤตต้มยำกุ้ง
นับแต่เป็นนักเรียนมาถึงวันนี้ครบ สามสิบ ปีแล้ว
แต่ถ้าผมตัดสินใจไปทำงาน ผมก็อาจจะได้เงินเดือนนะครับ สบายแล้วนะครับแต่
โรงเรียนพระดาบทไม่มีอะไรเลยที่จะพัฒนา
ยังเป็นรั้วไม้ผุๆยังเป็นบ้านเก่าๆ
ท่านองค์มนตรีมาเป็นผู้บริหารท่านองค์มนตรีเกษมวัฒนชัย
ก็มาพาพวกเราทำตอนนั้นเราไม่มีสตางค์แล้วนะครับ
แทบจะไม่มีเงินแล้วเด็กๆก็ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้อยู่นะครับ
ก็เราก็ขยายทำงานไปด้วยหาสตังค์ไปด้วย
ท่านก็มาพาทำทำจน ไปออกหน่วยโรงเรียนพระดาบทสัญจรนะครับ
ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พระองค์ท่านได้ พระราชทานไว้นะ
แล้วเราก็อยากจะสานต่อเจตนารมณ์ของท่านนะครับ

เปรียบเสมือนสิทธิพระดาบทที่มาจากทั่วประเทศ
เป็นคนที่ฝ่ายรู้ฝ่ายเรียน
แต่ขาดโอกาสที่จะเรียนรู้ขาดทักษะชีวิต
การได้เข้ามาอาศัยใต้ร่มพระบารมี

ตลอดหนึ่งปีที่อยู่ด้วยกันทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ฝึกงานฝีมือจริงนานกว่า แปด ชั่วโมง
และได้ออกไปทำงานในโครงการพระดาบทสัญจร
ลงแรงแลกเงินกลับมาต่อยอดให้โรงเรียน
จึงทำให้ทุกคนภูมิใจว่านี่คือบ้านหลังที่สอง
ที่ที่ทุกคนต้องเริ่มนับหนึ่งไปพร้อมกับมีวินัย
และอดทนอยู่ร่วมกัน
โรงเรียนก็จะสอนการเรื่องทักษะชีวิต
เราจะไปใช้ชีวิตกับคนอื่นได้อย่างไร
ทุกวันเสาร์เราจะเรียนทักษะชีวิตนะคะ
ขอบพระคุณท่านมากครับที่ให้โอกาสผม
ถ้าเกิดไม่มีพระคุณท่านที่มีโครงการนี้
กับผมคงจะไม่มีโอกาสที่จะได้มาเรียนต่อครับ
ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำความฝันต่อครับ
การทดลองเล็กจากพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
ในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิอานันทมหิดล
เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
มาจนถึงวันนี้มูลนิธิพระดาบท
อันประกอบด้วยโรงเรียนพระดาบท
และโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนภาคใต้
มีสิทธิ์พระดาบทออกไปสร้างคุณอุปการณ์ให้กับประเทศแล้วกว่า สองพัน คน
เมื่อในหลวงดำริให้ผู้คนได้มีอาชีพ

ก็คือจัดการเรียนการสอนที่ต้องทำให้เด็กทำงานได้
รับผิดชอบตนเองได้แล้วก็ เป็นคุณแก่สังคม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จพระราชดำเนินไปในถิ่นธุรกันดาร
ทอดพระเนธถึงข้อจำกัดของโอกาสในการเข้าศึกษาต่อ
และส่งเข้าพระราชหารุทัยอย่างลึกซึ้ง
ทรงมีพระราชกระแสพระราชทานกำเนิดมูลนิธิพระดาบท

ขณะนี้ยังมีบุคคลอีกเป็นจำนวนมากที่มีความตั้งใจจริง
มีศรัทธาขนขวายหาความรู้เป็นวิชาชีพใส่ตน
แต่ประสบปัญหาไม่มีความรู้พื้นฐาน
และไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอที่จะเข้าศึกษาต่อ
ในสถาบันการศึกษาวิชาชีพระดับต่างได้
หากมีช่องทางช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้
ให้มีความรู้วิชาชีพที่เขาปรารถนา
ย่อมจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติได้